ว่าข่าวต่อไปบอกเลยก็ปรี๊ดแตกเหมือนกันค่ะ
สำหรับพี่แคนดี้รากแก่นนะคะเพราะว่าพี่แคนดี้เนี่ย
เขาเข้าไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งจากนี่ค่ะ

สิบเก้า เนี่ย แล้วในคอมเมนต์เนี่ยคำที่เขาคอมเมนต์เนี่ย
ข้างไปในทางดูถูกอาชีพและก็เป็นข้อความที่ค่อนข้างหยาบคาย
คือเขียนไว้ประมาณว่าธุรกิจกลางคืน
ไม่ต้องไปเยียวยามันหรอกครับให้มันเจ๊งไปเลย
แต่พวกไร้การศึกษาทั้งนั้นที่ทำงานแบบนี้งานต่ำ
อันนี้คือในคอมเมนต์นะคุณผู้ชมนะอ่านตามนี้เลยนะ
ซึ่งพี่แคนดี้เองในฐานะที่เธอบอกว่าตัวเธอก็มีอาชีพเป็นนักร้องเพลง
แล้วจัดงานต่างต่างส่วนใหญ่ก็เป็นงานกลางคืนอะอืม
เห็นแบบนี้โอ้โหทนไม่ไหวจัดสักหน่อยดีกว่าก็เลยแคปมาโพสต์เลย
สวนกลับไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเนี่ยโหพี่แคนดี้โพสต์ยาวมากนะคะ
โควิดเนี่ยแค่หากินปอดแต่ความคิดคุณเนี่ยมันหากินสมอง
อันนี้อ่านตามนะคุณผู้ชมขออภัยนะ
อาชีพต้องใช้ทักษะทั้งนั้นบางคนเขาไม่มีการศึกษา
แต่เขามีพรสวรรค์และพรแสวงงานเราไม่ต่ำนะคะ เออ
คร่าวมาได้ประมาณนี้บันเทิงไทยรัฐของเราก็เลย
ต่อสายตรงถึงพี่แคนดี้ด้วยค่ะเธอบอกว่าจริงจริงอะ
ไม่อยากจะให้ราคากับอะไรแบบนี้เลยนะแต่บางทีเราก็ต้องมาชี้แจง
ในมุมของคนที่เฮ้ยทำงานกลางคืนซึ่งตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบ
โควิด สิบเก้า เท่าๆกันนะคะไปฟังเสียงพี่แคนดี้กันหน่อยจ้า
คำว่าหากินปอดคือชื่อเรียกของโรคโค วิด ภาษา อีสาน จ้ะ จ้ะ อืม
อืมอืม มันไม่ได้แรงอะไรแต่ว่าคือเราเราพูดให้ฟังว่า
คนคนนี้เราเปรียบเทียบกับโรคปัจจุบันเนี่ยที่เรียกว่าเป็นโรคโควิดเนี่ย
ครับ โควิดก็กินปอด แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความคิดแบบเนี้ย อืม
มันคือเป็นหากินสมอง คือเราเปรียบเทียบกับโลก
เท่านั้นเองไม่รู้นะชีวิตคนนี้เขาอาจจะ มีปม อะไรสักอย่างหนึ่ง
กับคนบันเทิงหรือเปล่าพอเขามาพูดเหมารวมแล้วเขาพูดจาแบบนี้
ในภาวะที่ทุกคนต้องการกำลังใจทุกคนกำลังลำบากแบบนี้
เรามีความรู้สึกว่า เรามีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้ราคา
แต่ปล่อยไปมันก็ไม่ดี อย่างที่พี่แคนดี้บอกแหละค่ะ
ว่าทุกคนต้องการกำลังใจมากในตอนนี้นะคะถึงแม้ว่าทุกอาชีพ
คือต้องการกำลังใจแล้วก็ต้องการการเยียวยาเหมือนกันหมด
นะคะก็อย่ามาดูถูกกันในช่วงนี้กันเลยดีกว่านะคะมาดูกันต่อ